มารู้จักนักธุรกิจผู้บริหารไปเรียนรู้แนวคิดของเขา
เพื่อมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณผู้ชม
คนทั้งโลกรู้จักเป็นอย่างดีแล้วก็มีผู้ใช้งานจำนวนมากทีเดียวนะครับ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปีที่ผ่านมา สามสิบสาม ล้านคน
อันดับที่สองของโลกรองจากประเทศญี่ปุ่น

ติดตามพร้อมกันในถอดสูตรกับคุณพีรวัตร อัธนาคครับ เทคโนโลยีในยุค สี่จี ทำให้เราใกล้กันมากขึ้น ไลน์ เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์คนรักการสื่อสารแบบไร้พรม
การสื่อสารทำได้ง่ายขึ้น แต่หลายคนกลับเข้าใจกันน้อยลง
หนึ่งในผู้ให้บริการแอปพลิเคชันมองว่า
เป็นเพราะคนส่วนใหญ่มักเลือกจะพูดมากกว่ารับฟัง
ประมาณ สามสิบสาม ล้านบัญชี เป็นอันดับที่ สอง ของโลก
เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนารูปแบบการให้บริการ
คือจริงแล้วเราฟังเราฟังลูกค้าของเรา
ทีนี้คำความหมายของลูกค้าคือใครมั่ง

ลูกค้าก็คือผู้ใช้บริการของเรา

ลูกค้าของเราก็คือ partner ของเราด้วย
พันธมิตรในในเชิงธุรกิจนะฮะ
ลูกค้าในเชิงธุรกิจของเรา
นี่คือทุกคนเป็นลูกค้าของเรา

อริยพนมยงค์นั่งบริหารในเก้าอี้นี้ครบหนึ่งปี
เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา
สิ่งที่เราต้องการทำคือเราต้องการให้
บริการที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
อันนี้คือคือจุดประสงค์อันหนึ่งที่เราเราอยากจะทำ

ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมการเงินสั่งอาหาร ช้อปปิ้ง
เป็นการอำนวยความสะดวกสบาย

อันที่สองที่ที่จริงแล้วไป

ให้เขาเข้ามาพัฒนาบริการใหม่ๆบนระบบของเรา
เพราะฉะนั้นสอง สองสิ่งนี้ก็จะเป็นสองสิ่งที่จับต้องได้
กลายเป็นในหนึ่งในผู้เขาเรียกอะไร
ในแพลตฟอร์มที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

ทำไงให้เราเป็น อันที่หนึ่ง
อริยะสรุปนิยามการทำงานของตัวเอง
คือจงหมั่นเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
แล้วจริงแล้วผมผมชอบนิยามของเขานะฮะ

สิ่งที่ที่ผ่านมาในใน
ในประสบการณ์การทำงานของของผม
เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุด
แต่สิ่งที่เราต้องทำให้ได้ก็คือเราต้องเรียนรู้ใหม่อยู่เรื่อยๆ
จากมาตรนักบริหารเมื่อถอดสูตร
อริยะสวมบทเป็นนักกีฬาที่รักการออกกำลังกาย

ยังช่วยผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานได้อีกด้วย
สำหรับผมโดยเฉพาะแบบชีวิตการทำงานเราเราทำงานหนัก
มันก็มีความก็ต้องยอมรับมันก็มีความเครียด
ผมจะรู้สึกตัวเลยถ้าถ้าไม่ออกกำลังกายแล้วแบบ
ตรงช่วงผมว่าเชื่อว่าหลายคนเป็น

ปวดลามไปถึงแบบต้นคอปวดหัวอะไรต่ออะไรคือ

มันมันเหมือนความเขาเรียกอะไร stress ความเกร็งอะมันจะออกไปหมดเลย

ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องท้าทายมากขนาดไหนก็ตาม
เมื่อกลับบ้านนั่นคือเครื่องเยียวยาความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี
เพราะศูนย์กลางความสุขในชีวิตคือครอบครัว
แต่ที่สำคัญก็คือครอบครัวจะเป็นเรียกว่าเป็นศูนย์กลาง
ว่าความต่อให้เราเดินกลับมาที่บ้านด้วยความเครียด
คือเจอภรรยาเจอลูกปุ๊บมันมันมันไปหมดเลย มันหายทันทีเลยนะ
คือผมมีหลักการง่ายๆอะผมไม่ได้วัดที่ที่จำนวนเวลา

คือในอาทิตย์หนึ่ง คือผมขอให้ให้แบ่งเวลาให้ได้
ให้กับ ลูกครอบครัว มีการออกกำลังกาย
แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็อยากให้แบบอย่างน้อยเจอเจอพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่สักครั้ง
คือถ้าผมบริหารตรงนี้ได้แล้วในหนึ่งเดือนผมทำได้ทุกอย่าง